ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มสาวนะที่เขาไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกันที่ป่าช้าเก่าในวัดแห่งหนึ่ง ค่ะ
คนเห็นก็เออมันก็แปลกดีนั่นแหละแหมปกติถ่ายภาพแต่งงานเนี่ย
พรีเวดดิ้งเนี่ยต้องเป็นบรรยากาศสถานที่ที่สวยใช่ไหม
เป็นสถานที่ที่เรามีความทรงจำใครจะไปทรงจำอะไรในป่าช้าอะไรอย่างนี้
เราเจอเจ้าของภาพแล้วนะฮะคือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นนายแบบนางแบบของเขา
เขาต้องการทำอะไรที่มันแบบแปลกใหม่หน่อยไม่ใช่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจริง
จ้างมาถ่ายแบบเอาไว้อย่างนั้นเถอะร้านเขาอยู่ที่สุโขทัย
แต่วัดตรงนี้อยู่ที่นครปฐม ก็ไม่เป็นไรก็มีหลายภาพ
หลากหลายแง่มุมนะฮะหลากหลายภาพทีเดียว แต่มีภาพหนึ่งภาพนี้ฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ที่แม้แต่เจ้าของภาพหรือว่าคนที่เห็นภาพก็สงสัย
เออหรือว่าเป็นเงาอะไรทั่วไป แต่ยิ่งดูยิ่งชัดนะ ยิ่งดูยิ่งชัดนะฮะ ค่ะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับคนก็เลยแปลกใจสงสัยกันมากว่าเออตกลงแล้ว
เงาลางตรงนี้เนี่ยที่มันชวนขนหัวลุกเหลือเกิน
คือใคร เจ้าของภาพยืนยันว่าไม่ใช่ทีมงานของเขานะครับ อืม อ้าวเหรอคะ?
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ช่างฟงช่างไฟ ที่มาร่วมกันถ่ายพ่งถ่ายภาพทีมงานกองถ่ายอะไรไม่ใช่ทั้งนั้น
หรือว่าคนในวัดหรือเปล่าคะ?

เขามาดูการถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ค่ะ

นะฮะของคุณนนคงชาวนะครับ
แล้วก็มีข้อความบรรยายต่างนานาไว้นะครับ
เกี่ยวกับการถ่ายภาพในธีมแบบนี้นะ
แต่ที่คนสงสัยมากที่สุดแล้วก็ติดใจมากที่สุด
ก็คือหนึ่งในภาพหลายภาพ
ที่มีลักษณะเหมือนกับถ่ายติดวิญญาณอยู่ด้วย
เพื่อไขข้อข้องใจนะครับทุกผู้ชมครับ เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของภาพก่อนเลย
ร้านอยู่ที่สุโขทัยนะฮะ คุณนนคงชาวไอ กายอินอายุ ยี่สิบ แปด ปี คนที่เขา ไม่ อยาก ตาย ชีวิต เข
บ้านอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เป็นเจ้าของภาพพรีเวดดิ้งสุดหลอน
คุณนนท์เนี่ยบอกว่าที่ถ่ายภาพลักษณะแบบนี้
คือต้องการอยากจะสื่อสารให้ผู้คนได้เห็นว่า
ความจริงแล้วความตายมันอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะ
หลายคนนี้ใช้ชีวิตอย่างประมาทแบบไม่ระมัดระวัง
เลยอยากให้ใส่ใจในตัวเองแล้วก็คนรักนะ
จะได้ไม่มาเสียใจตอนหลังว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ทำไมไม่ดูแลกันดี

คุณรักกันเนี่ยดูแลกันดีไม่ใช่ว่าโอ้โหเนี่ยเห็นไหมความรักกับความตายความจริงมันอยู่กันใกล้กันแค่นี้
นั่นเห็นไหมเนี่ยก็เลยไปถ่ายที่ป่าช้าของวัดโรงศพ
เข้าไปในเชิงตะกอน โอ้มีเอามาพงมะพร้าวมาล้างหน้าห่อผ้าขาวมัตราสัง
ครบสูตรเลยอะนี่ครับถ่ายภาพเสร็จวันที่ไปกันเนี่ยไปกันทั้งหมดหกคนนะคุณนนท์บอก
ทีมงานสี่นายแบบที่เป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวสองก็เป็นหกคน
ทีมงานเสร็จหานางแบบนายแบบ
ก็เลยไปได้เพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยมาช่วยนะ
ถ่ายแบบกันไปขนลุกกันไปในวันนั้น
ส่วนภาพที่ออกมาภาพนึงเนี่ย
ที่มีเหมือนกับมีใครมายืนร่วมเฟรมอยู่
กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เป็นนายแบบเนี่ย

ในส่วนตัวเขามองว่าก็คงคนแถวนั้นหรือเปล่า
คุณผู้ชมบอกว่าเหมือนยืนกอดอกดูเลยอะ

ใช่เหมือนคนมายืนดูการถ่ายทำอะไรแบบนี้
ถ้าเป็นผีเป็นวิญญาณอะไรจะมาตั้งใจดูขนาดนี้

คุณนนท์เองก็ไม่เชื่อนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อเรื่องผีนะไม่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ผมก็เลยอยากจะบอกว่าจริงชีวิตมันมีค่ามากฮะ
เราควรใช้มันความตายมันอยู่ใกล้มาก

ผมไม่กลัวอะไรเลยฮะแต่ว่าทีมงานทุกคนกลัวผีหมดเลยครับ
ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีถ้าผมไม่ได้พิสูจน์หลาย ๆ รอบอะไรเงี้ยครับผม
จะมองว่าเป็นคนอาจจะเป็นสับปะเลอหรือว่าเป็นชาวบ้านที่มาดูเราอะไรอย่างนี้ฮะ
ถามว่าต้องไปทำบุญไหมล่ะแบบนี้

คือปกติทำบุญบ่อยอยู่แล้วนะก็ไม่ได้เชื่ออะไรนะครับ
ภาพออกมาคนชื่นชอบพูดถึงก็ดีใจก็ขอบคุณทุกคนที่สนใจภาพที่ออกมา
หลายคนก็บอกว่าเออไอเดียดี
อย่างน้อยเนี่ยข่าวทุกช่องก็นำเสนอ อย่างน้อยก็ดังแล้วอะ

ก็เป็นธีมที่ดังไปแล้วอะแต่บางคนก็ถามถึงความเหมาะสม
บางคนก็บอกว่าถ้าถ่ายพรีเวดดิ้งจริงคุณจะกล้าเอาไปแขวนที่บ้านเหรอ
ถ้าเป็นงานจริงของเจ้าบ่าวเจ้า สาวนะ ใช่
ใช่เนี่ยภาพมันหลอนมากเลย
แต่ถ้ามีเจ้าบ่าวเจ้าสาวคนไหนเขาอยากถ่ายอย่างนี้ก็

ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลไงถ้าเกิดใครชอบก็แล้วแต่

ที่เป็นนางแบบนะฮะนี่เป็นนายแบบนางแบบนะ

เจ้าสาวเนี่ยชื่อน้องวริสรานะอายุยี่สิบแปดปี

ทีแรกเนี่ยพอได้รับการติดต่อมาก็ยังไม่กล้า

หนังผีหนูยังไม่กล้าดูเลย

ก็อยากมีรายได้ก็ตอบตกลงรับงาน
ไปถึงวัดที่นครปฐมเนี่ยรอจนมืด
ถึงได้เริ่มถ่ายเพราะมันต้องถ่ายตอนมืด

ล่ะฮะ คือตอนนั้นน่ะเราไม่
ได้ดูหลังกล้องเลยเรา อ่า มีหน้าที่โพสต์ก็โพสต์ไปเพราะว่าเอาจริงๆก็คือโดยส่วนตัวเป็นคนกลัวผี เป็นคนกลัวผีแบบกลัวมากสุดซึ่งเพื่อนเราอะที่ไปถ่ายด้วยกันเนี่ย ก็คือฝั่งเจ้าบ่าวเขาละเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนกลัวผีเขาก็จับเราไปถ่ายด้วย เราก็ไม่กล้า อืมอืม
มองอะไรรอบๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ดูไม่ได้เช็คหลังกล้อง

ทีนี้เรื่องความสมควรไม่สมควร
ความเก๋ความแปลกก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเออมันเหมาะไม่เหมาะอย่างไรนะครับ
เรื่องนี้นะครับเรากราบนามัศกาลถามไปยังหลวงพ่อพระยอมนะฮะ
พยอมกรยาโนท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ
หลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าชีวิตนี้อาตมาเนี่ยเจ็ดสิบสองปีแล้วก็เพิ่งเคยเห็น
บ่าวสาวเนี่ยไปถ่ายภาพแปลกลักษณะแบบนี้คือถ้าแต่งกันจริงนะ
แล้วใช้ทีมงานแบบนี้จริงนะ หลวงพ่อพยอมบอกว่าชีวิตคู่
คงจะไม่ราบรื่นค่ะเพราะความมงคลมันก็คือมงคลอย่างป่าช้าเนี่ย
เมนโลงศพเตาเผาผีเนี่ยอันนี้มันคืออาวมงคล อ่าเดี๋ยวฟัง หลวงพ่อพยอมนะครับ จะไม่มีคนสรรเสริญเท่าไหร่หรอก ให้พรน่ะน้อย แต่จะให้ภัยให้
อะไรที่ เขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องไปกวนผีอะ จะแต่งงานกันสักทีให้พรดิให้พรเกิด นี่จะให้ผีมาแทรกภาพอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นเรื่องที่ขออภัยอุตริ ทำสิ่งที่เขาไม่ทำ คนอย่างนี้ภาษิตจีนก็บอกไม่รู้ว่าอะไรควร
อะไรไม่ควร งานมงคลก็ควรจะทำให้มันเกิดมงคล ให้เกิดศีลเกิดพร ไม่ทำให้เกิดภัยเกิดเสี่ยง
แต่นี่เป็นการถ่ายภาพของทางคุณนนท์เขาเพื่อโชว์ผลงานแสดงฝีมือนะ
ใช่ค่ะก็พูดง่ายเหมือนเป็นงานศิลปะงานแฟชั่นของเขาอะค่ะจ้างในแบบนางแบบมาถ่าย
ประมาณอย่างนั้น ไม่ใช่บ่าวสาวจริงๆ ถ้าบ่าวสาวจริงๆจะทำแบบนี้เนี่ยพระพยอมท่านบอกว่าอย่าเลย ค่ะ ค่ะ
ถม นี่คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วก็ได้คุยกับท่านจ้าวาดวัดหนองหมูนะฮะ
หลวงพ่อชัยรสนะครับท่านเจ้าวาดบอกว่าอ๋อ
สถานที่คือป่าช้าหลังวัดนี่มีโกรธมีโกดังบรรจุ
มีเมนเผาศพมาถ่ายกันตั้งหลายเดือนแล้ว
ตอนนั้นทีมงานติดต่อมาหลวงพ่อก็เอาอนุญาตให้มาถ่ายได้
วันถ่ายทำทางทีมงานเขาก็ให้สับปะเรอเนี่ยมาทำพิธีให้ก่อน
จุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณพูดผีทั้งหลาย
ก็ถ่ายทำได้อย่างราบรื่นดีไม่มีสิ่งเล่นลับลี้ลับอะไรโผล่มาให้เห็นเลย

คุณวิรยุทธ์ก็เลยถามอ้าวหลวงพ่อแล้วภาพนี้ล่ะ
อ่าภาพเนี่ยที่มีวงแดงๆเนี่ย อ่าขอดูภาพหน่อยนี่ ค่ะ
ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อบอกไม่มีสิ่งลี้ลับอะไรเลย

หลวงพ่อบอกอ๋อไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกไม่ใช่ผีด้วย

หลวงพ่อเนี่ยเพิ่งทำวัดเย็นเสร็จนะเพิ่งสวดมนต์ตอนเย็นเสร็จอะ
ก็เลยออกมาดูว่าเอ๊ะทีมถ่ายทำเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่รู้จะไปยืนอยู่ตรงไหนนะโยมเขมสอน

ช่างภาพเขาก็แม่กดชัตเตอร์มาพอดีเลย

ที่มีคนโผล่ออกมา จริงๆแล้วคือ อ่า

มายืนดูยังไงครับพ่อ ก็
ช่วงนั้นก็ประมาณสองทุ่มแล้วก็เห็นยังถ่ายทำกันอยู่
เห็นว่ายังมีแสงไฟยังไม่เสร็จเหมือนกันมั้ง

เดินมาดูก็มายืนอยู่ระยะที่เห็นนี่แหละตรงเนี้ยนั่นแหละประมาณนั้น
แล้วเขาถ่ายไปถ่ายไปแล้วทีนี้ ช่วงที่เขาถ่ายไปอะ

พอสเปรย์ปุ๊บแสงก็สะท้อนไงสะท้อนก็เห็นเงา
อ่าในภาพเนี่ยไม่ใช่ผีคือหลวงพ่อเอง

แต่ถ้าถามว่าที่วัดตรงนี้ป่าช้าเก่าตรงนี้เนี่ยมีผีไหม
คือท่านเจ้าวาดวัดที่นครปฐมเนี่ยนะฮะ
วัดหนองหมูเนี่ยท่านบอกว่าท่านก็ไม่รู้หรอกว่ามีจริงไม่จริงอย่างไรนะ
แต่เอาเป็นว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นคนเดินเข้าเดินออกป่าช้าเนี่ยบ่อย
โดยเฉพาะกลางคืนเพราะที่นี่เป็นป่าช้าเก่านะ
ป่าช้าเก่านานกว่าร้อยปีแล้ว ฝังศพกันมาเป็นร้อยศพ

แล้วเวลาผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะคุณเขียนมาสอนดูนะครับ
หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยต้นมงต้นไม้ขึ้นเยอะแยะไปหมด
คือไม่เคยล้างป่าช้าด้วยไม่เคยมีพิธีล้างป่าช้า

ก็เลยไม่รู้ว่าศพแต่ละศพเนี่ยที่ฝังอยู่ข้างล่างเนี่ย

ก็เลยมีชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเห็นคนเดินไปเดินมาอยู่เยอะแยะไปหมดเลย

ใช่ค่ะและสรุปเป็นเพียงการถ่ายทำในเชิงแฟชั่นจ้างในแบบนางแบบมานะคะ
เพราะถ้าแต่งงานจริงพรีเวดดิ้งจริงก็อาจจะเกิดคำถามเยอะ
แต่ถ้าบ่าวสาวคู่นั้นก็เขายินดียินยอมพร้อมใจอันนี้ก็คงว่าไม่ได้นะ